บางทีเราไปเห็นเพื่อนแบบพ่อกับแม่ไปรับอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้พ่อกับแม่มารับเราบ้างแต่ว่าเราก็เข้าใจเหตุผลว่าพ่อกับแม่ต้องทำงานค่ะ
จำเป็นต้องจากกันด้วยความเจ็บปวดคุณแม่
เนื่องด้วยที่บ้านเราไม่มีสตางค์ถูกไหมคุณแม่
ใช่ค่ะไม่มีตังค์เลยแม่ก็เป็นโรคคนเดียว
ตอนนี้เบาหวานมาอีกหนึ่งโรคเท่ากับแม่เป็นคนนี้แปดโรคแล้ว
ไปเป็นลูกจ้างเขา เป็นลูกจ้างเขาค่ะ
ต้องไปถึงก่อนห้าโมงทำจนถึงกี่โมง
ทำถึงเที่ยงคืนค่ะ ปัจจุบันโอ้โห
แล้วจึงกลับไปนอนอาบน้ำทำการบ้าน
บางทีมีการบ้านหนูก็ต้องทำการบ้านก่อนแล้วค่อยนอน
บางทีก็ตีสามพี่กว่าจะได้นอนค่ะ
แล้วเช้าก็ต้องตื่นไปโรงเรียน ตื่นไป เรียนค่ะ แต่ เช้า ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้

ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำ

เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้น
สูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้าย

ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

ได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับ

และข้ามเพลงนี้ไปเลย
สวัสดีครับคุณผู้ชมทั่วประเทศนะครับ
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไป

เพราะนี่คือร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต

ไม่ต้องร้องดีไม่ต้องร้องเพราะ
ร้องให้ครบถูกต้องตามเนื้อเพลงทั้งหมด
เพลงรับไปเลยจากรายการของเรา

ล้านบาท วันนี้ก็ยังอยู่ในช่วงกลิ่นอายนะครับ
ของเทศกาลสงกรานนะครับ
ในเมืองไทยของเราก็เป็นเทศกาลที่เรียกว่าเทศกาลแห่งความสุข
เทศกาลแห่งการได้กลับไปพบปะกับครอบครัว
ขอให้พวกท่านกลับด้วยสวัสดีภาพนะครับก็ขอให้มีความสุข
แล้วก็เตรียมตัวทำงานทำการกันต่อไป
ครั้งที่แล้วค่ะเราอยู่กันกับน้องเบ้นนะคะ
สาวน้อยที่มีความกระตันอยู่ต่อคุณพ่อคุณแม่นะคะ
อยู่บ้านตั้งแต่อายุสิบขวบนะคะอยู่คนเดียว
โดยที่คุณพ่อคุณแม่นะคะจะต้องไปทำงานที่ต่างจังหวัดค่ะ
บอกได้เลยค่ะว่าเรื่องราวชีวิตของเธอสุดเข้มข้นค่ะ
ชมภาพเรื่องราวชีวิตอีกครั้งหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวพรสิตา นามสกุลสิหิง อายุ สิบเก้า ปี
ชื่อเล่นชื่อเบ้นเป็นคนจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
ชีวิตของหนูตั้งแต่หนูอายุสิบขวบนะคะ

เพราะพ่อกับแม่ต้องทำงานก่อสร้างค่ะ
ตอนที่อยู่บ้านคนเดียว หนูก็ทำหน้าที่ซักผ้าตากผ้าค่ะ
แล้วก็ทำกับข้าวเองค่ะทอดไข่กินค่ะ
ตอนนั้นพ่อกับแม่ไปทำงานก่อสร้างค่ะที่ต่างจังหวัด
แล้วก็ส่งเงินกลับมาให้หนูกินค่ะ

บางทีเราไปเห็นเพื่อนแบบพ่อกับแม่ไปรับอย่างนี้ค่ะ
ว่าแบบ อยากอยากให้พ่อกับแม่มารับเราบ้าง
แต่ว่าเราก็เข้าใจเหตุผลว่า พ่อกับแม่ต้องทำงานหาเงินมาให้เราค่ะ
คิดถึงมากค่ะแบบคิดถึงแบบคิดถึงสุดเลยค่ะ
แม่ชื่อนกค่ะเป็นแม่ของเบ้นค่ะ
ค่ะเบ้นเป็นคนนิสัยดีและเรียบร้อย
อะไรก็ได้ค่ะที่ทำได้ตังค์เขาจะช่วยตลอด
เป็นได้ตังค์ปั๊บจะยื่นให้แม่ตลอด
ก็บอกแม่เหนื่อยมามากแล้วอยากให้แม่พักตอนนี้แม่ก็ชื่นใจแล้ว
แม่ทำงานก่อสร้างค่ะต้องแบกปูนขึ้นตึกค่ะ
ปูนหนักห้าสิบกิโลค่ะแม่ต้องแบกขึ้นไปให้พ่อค่ะ

ปูนห้าสิบกิโลแบกขึ้นหลังค่ะ
เพื่อหนูจะได้รู้ว่าแม่แบกบุญหนักแค่ไหนค่ะ
แม่ทำงานหนักขนาดนี้เลยเหรอเพื่อส่งตังค์มาให้เราเรียนค่ะ
ทั้งๆที่แม่เป็นหลายโรคแม่ก็ยังทำงานหนักค่ะ
โทรไปทีไรเขาก็บอกหนูว่าเขายังไหวแม่ไหว
แม่อยู่ถึงเองเรียนจบอยู่แล้วเองไม่ต้องกลัว
พ่อเป็นโรคต่อมน้ำเหลืองอักเสบรุนแรง

กลัวแบบถ้าผ่าซ้ำแล้วเราจะทำงานไม่ได้ไง
ทำงานไม่ได้คือเราจะหาเงินไม่ได้เก็บไว้เพื่อ
เวลาลูกขาดเหลือเราจะได้ส่งไปให้ลูกอะไรอย่างนี้

ถึงแม้ว่าผมจะไม่ใช่พ่อแท้ของเขา

เราเกิดมาจนเราลำบาก

ปีแล้วค่ะที่หนูไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่ค่ะ

พ่อเคยบ่นว่าพ่ออยากเลี้ยงไก่
แม่อยากปลูกผักค่ะพ่อกับ

รักแม่
ก็เปิดตัวกับรายการของเราไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ
แต่วันนี้เธอจะมาเป็นนักสู้ชีวิตในรายการของเรา

ตรงกลางนี้เลยครับตรงกลางนี้นะครับก็

แต่วันนี้ไม่โดดเดียวคุณพ่อคุณแม่มาด้วย
นะคะต้อนรับคุณพ่อในคุณแม่นกค่ะ

ต้องขออนุญาตให้มา

ไม่ค่อยได้เจอกันใช่ไหมนานที

สิบขวบนี้ก็ถือว่ายังเด็กมากนะครับ

แม้ว่าจะไม่ได้อยู่ตลอดนะฮะคือแค่

คุณพ่อคุณแม่จะมาทีอาทิตย์หนึ่งมาครั้งหนึ่ง

ให้ลูกอยู่คนเดียวมันทรมานอยู่แล้วล่ะ

แต่เป็นเพราะว่าอะไรคะคุณแม่

ห่วงมากไหมห่วงมากเพราะน้องเล็กแล้วน้องต้อง
น้ำตาไหลไหมคุณแม่ในวันที่บอกลากันครั้งแรก
ไหลค่ะกอดกอดคอกันร้องไห้

เห็นลูกลำบากเอ๊ะเอาลูกกลับ ไปอยู่บ้านนอกก็ลำบากเหมือนเดิม

ตอนนี้ก็ก็ทำงานเล่เหมือนเดิม

เป็นต้องจากกันด้วยความเจ็บปวดคุณแม่
เนื่องด้วยที่บ้านเราไม่มีสตางค์ถูกไหมคุณแม่
ใช่ค่ะไม่มีตังค์เลยแม่ก็เป็นโรคคนเดียว

เท่ากับแม่เป็นคนนี้แบบโลกแล้ว
พ่อใหม่ก็เพิ่งผ่าได้สี่วันเองค่ะ
เห็นบอกเพิ่งออกจากโรงพยาบาลเหรอคะคุณพ่อ ค่ะเพิ่งออก

เป็นเนื้องอกในหายปลาร้าครับ

เพราะว่าครั้งหนึ่งเจ็ดสิบบาทสิบห้าครั้งก็เป็นพันแหละ

สองเดือนแล้วผ่าใหม่ค่ะผ่าไปแล้วรอบหนึ่งที่เดิม
ครั้งแรกแล้วก็ห่างกันสองเดือนแล้วก็ผ่าอีกครั้งหนึ่ง
ครั้งแรกเอาไปหาเชื้อมะเร็ง
ไม่เจอเจอว่าเป็นต่อมน้ำเหลืองอักเสบรุนแรง

ขึ้นจนจนมันเป็นลูกมะนาว

ระยะแค่สองเดือน ค่ะ แค่สองเดือน
ขอให้ปลอดภัยนะคะคุณพ่อขอให้
การผ่าครั้งนี้ ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ
ขอให้ไม่กลับมาอีกนะพ่อเนาะ
พูดกันแบบตรงซื่อ
ตอนนี้สถานการณ์การเงินก็ตึงไหมคะ

ใครจ้างห้าสิบหกสิบไอ้ต่างแม่ก็ไป
สถานการณ์สุขภาพตึงไหมคะ?
ตึงครับตอนนี้แม่แม่ก็เจ็บอยู่
คุณพ่อก็ไม่สบาย
คุณแม่ก็หลายโรค
เบ้นเองก็มีโรคประจำตัว
อยากบอกอะไรพ่อกับแม่บ้าง

เบนจะทำให้เต็มที่
จะเอาเงินไปสร้างบ้านให้พ่อกับแม่ให้ได้ค่ะ

ก็อยากบอกลูกขอบใจนะลูกที่ทำงานแล้วเรียนด้วย

เศษเงินทำแม่ให้น้องก็ไม่ได้
ภูมิใจค่ะ
เป็นเรื่องราวชีวิตของน้องเบ้นนะครับ

อยากจะ ได้เงินไปสร้างบ้านค่ะ
ให้กับคุณพ่อคุณแม่กับเรา

ตอนนี้ก็มาบอกกล่าวให้พวกเราทราบ

เรามาเป็นนักสู้ชีวิตในรายการร้องได้ให้ล้านนี้

มารายการของเราร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตต้องการเงินทุน
เอาไปเป็นทุนสู้ชีวิตจากรายการของเรา

คะในสองแสนบาทนี้หนูจะเอาไปทำอะไรบ้าง
สร้างบ้านค่ะแล้วก็เป็นทุนการศึกษาค่ะ
แสนบาทนะครับสำหรับรายการของเรา
ต้องร้องเพลงเจ็ดเพลงกับสามตัวช่วยจาก

แล้วเรื่องร้องเพลงเราเป็นไงบ้าง

เรามาเริ่มกันที่เพลงแรกกันเลยนะครับ
เพลงที่หนึ่งเพลงนี้มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
ถ้าพร้อมอินโทรเพลงที่หนึ่งมาครับ

ทำไมหนูถึงเลือกที่จะมาในรายการของเรา
หนูอยากมาทำเพื่อพ่อกับแม่ค่ะ
เงินสองแสนที่หนูอยากได้
สำคัญกับหนูมากไหม ตั้งใจให้ดีนะคะ สำคัญค่ะ ค่ะ

ยังไม่รู้เหนือรู้ใต้แล้วต้องร้อง

แต่ว่ามีสิทธิ์ที่จะใช้ตัวช่วยได้ตั้งแต่เพลงแรกนะครับเพราะฉะนั้นตัดสินใจให้ดีนะครับ

เบ้นเลือกใช้ได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขัน

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

เพราะว่าเราคิดว่าเราร้องได้ถูกต้องหมด

เอาล่ะร้องไปให้ชัด

แล้วร้องตามไปให้ทัน
ก่อนที่ดนตรีจะจบนะครับ
ร้องเพี้ยนได้คล่อมได้

หรือร้องเนื้อซ้ำเดิมก็ไม่ได้
ตรงไหนต้องต่อตรงที่เริ่มใหม่นะครับ
ต่อไปค่ะขอให้โชคดีครับ

เพลงนี้มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

ร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่ง
เพลงมาครับ
นะ ซื้อกางเกงยีนแร

เข้ามาทุกทีแล้วงานสงการเดือนหน้า
อย่าลืมสัญญาปล่อยน้องคอยกา
วันใดปิ๊กมาอย่าลืมลง
ซื้อเสื้อยกทรงวาโกฝากน้องบ้างเนอ
หวังว่า คงไม่ลืมสัญญา ให้คอยท่าเกิด
ซื้อมาฝากเนอถ้ายังฮักกัน
ไว้นุ่งแอวงานสงกรานต์เจียงใหม่
ตัวยอายนากาสาดน้ำสาดท่ามวนการตึงวัน
ถ้าเงินเหลือพอ
ขอแหมเส้นไว้เป็นของขวัญ
นั่งนับคืนวันอยู่ศาลกำแพง
พอวันนั้นมาถึงเขาจริง
เปิ้นมีแม่ยิงมาด้วยแก้มขาวปากแดง
เขาลือกันว่าเปิ้ลเป็นแฟนกัน
มั่นแล้วจะแต่ง
สาวสันกำแพงเปิ้นเลยแกล้ง ลืม เหมือนเราจะเป็นลมตลอดเวลาหนูต้องพกยาดมดมตลอดเลยค่ะเหมือนคนติดยาดมอยู่ตลอด ค่ะ เลือดจางใช่ไหม วิธีการรักษาคือต้อง
กินยาตลอด กินยาตลอดชีวิตเลยค่ะ ถ้าให้เลือดก็จะเสี่ยงว่าคุณจะรอดหรือไม่รอดอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วยิ่งนอนน้อยเนี่ยอันตราย
นี่แหละวันหนึ่งมากสุดนอนกี่ชั่วโมงเบ้น

แม่ก็มะเร็งปากมดลูกค่ะ

เพาะเป็นแผลเรื้อรังกรดไหลย้อน
ค่ะแล้วก็เบาหวานตามมาติดๆเมื่อวันที่แปด
ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต